วันนี้นะคะจอแจ๊ริมจอนะคะจะพาไปดูลีลาการแบบว่าบิดมิตรใหม่
สายซิ่งของชีแจ๊กกี้แชคลีน เห็นบอกว่าทำทุกสิ่งได้เพื่อผู้ชาย ค่ะ
จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง จอแจ๊ริมจอ
ก็ไปดิ ก็ไปดิฮู้ฮู้โอ้ยคุณค่ะ ถ้าเป็นฝ่ายหญิงแล้วแล้วก็
ดิฉันขอเสนอชื่อเข้าชิงในสาขา พระเจ้าให้ความสวยแต่ไม่รู้จะช่วยใช้ยังไง
ก็ดูเอาเถอะจ้าหญิงไทยใจสู้ชีเจ๊กกี้ชาเคอลีน
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือบิดมอไซค์
ไม่ต้องแคร์สบงสบายอะไรทั้งนั้น เหตุผลสั้นๆ ผู้ชายเขาคิดถึง
ก็เลยรีบมึงสิจ๊ะรออะไร
แค่เขาไม่ตอบแชทมันก็ชัดเจนแล้วป่ะ ว่าเขาอยากให้เราไปหา

ป่าเบอร์ไหนนะซีสอ้าวยอมใจ เธอมันยอดนักสู้ตัวจริง เจาะแจ๊ริมจอ เขาบอกว่าคิดถึงเราก็รีบ
บึ่งไปเลยสิคะซี กลับมาก่อนแม่ยังไม่มีใครคิดถึงแม่